นะคะระหว่างพี่เวียและน้องเบลล่า

มีข่าวลือออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ

เวียและเบลล่าเนี่ยยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลย
คือยังไม่มีการโพสต์อะไรเลยทั้งในไอจีและในไอจีสตอรี่นะคะ
แต่ว่าภาพล่าสุดที่เป็นภาพที่น้องเบลถ่ายแบบก็คือโพสต์เมื่อวันศุกร์
วันที่เป็นข่าวเลิกกันแต่ว่าเนี่ยเขาโพสต์ก่อนที่มันจะมีกระแสข่าวออกมา
พี่เวียเองก็ยังมากดไลค์ค่ะแฟนก็ยังใจชื้นอยู่นะคืออยากฟังข่าวดีว่างั้นเถอะ

มีความเคลื่อนไหวของน้องเบลล่าก็นิดหน่อยเท่านั้นเอง
ก็ตรงเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเบลล่าเนี่ยเขาเข้าไปคอมเมนต์
ซึ่งคอมเมนต์นี้ของเบลล่าก็มีชาวเน็ตมาถล่มกดไลค์เป็นพันไลค์เลยนะคะ
แล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากในธรรมนองที่ว่าเอออยากจะเห็นโมเมนต์นี้แบบของเบลล่าบ้าง
ซึ่งถึงแม้ว่าทั้งเบียร์เวียและเบลล่าเองยังไม่มีความเคลื่อนไหวในโซเชียล
แต่เมื่อวานนี้ค่ะผู้จัดการคนดังผู้จัดคนดังพี่หน่องอรุโนชาก็ได้โพสต์ภาพคู่กับคุณเบลล่าพร้อมกับแคปชั่นว่า
อยู่ในช่วงเดินหน้าถ่ายทำละครเรื่องพรหมลิขิตนะคะภาคต่อของบุพเพไง จากนั้นก็ติดแฮชแท็กนะคะว่าฟ้าดินแยกเราเท่าไหร่ไม่ขาด ใช่ โอ้โห
พี่แจ๊คจะไปฟังคำตอบทั้งหมดจากปากของน้องเบลล่า
ซึ่งเราเชื่อนะคะว่าคำตอบเนี่ยไม่ว่าจะออกมาแบบไหน
แฟนก็ยังคงรักแล้วก็ติดตามผลงานของทั้งคุณเวียและคุณเบลล่าอยู่ดี
ก็เล่าให้ฟังหน่อยเนาะบรรยากาศที่กองถ่ายละครเรื่องพรมลิขิตเนี่ยค่ะ
เขารับบทอย่างที่ทราบเนี่ยเล่นเป็นหลายคนรุ่นลูกด้วยนะคะ

บอกว่าตอนนี้ก็โอเคปกติทำงานได้นะคะ
แล้วก็ทราบแหละค่ะทราบถึงกำลังใจอยู่นะคะ

รอฟังพรุ่งนี้พร้อมกันนะคะว่าเบลล่าจะตอบยังไงกันบ้างนะคะ
แต่ที่แน่ก็คือเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะทั้งพี่เวียแล้วก็เบลล่าด้วยค่ะ
เออใช่นะเรื่องราวนี้หลายคนก็อยากจะรอฟังจากปากทั้งคู่เพราะว่าอะไร

จะเลิกหรือไม่เลิกแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าอันนี้ฝั่งเบลล่าไปแล้วใช่ไหม